แต่ว่าเรื่องของการขอพรก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของการทำบุญ
เวลาไปทำบุญแล้วก็มักจะขอพรใช่ไหมคะ
เวลาเราไปวัดก็จะมีการทำบุญถวายสังขทาน
บางคนสะดวกก็จัดไปจากที่บ้าน
บางคนไม่สะดวกก็ไปบูชาเอาที่วัดก็ได้
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยรูปแบบสังขทานเปลี่ยนไปแล้วนะ
ทั้งหน้าตาทั้งข้าวของเครื่องใช้ที่เรียกว่าอัฐบริขารเปลี่ยนไปแล้ว

มันน่าสนใจแบบไหนอย่างไรกันบ้าง
เรารวบรวมมาให้ชมแล้วค่ะ
ตลอดข่าววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวการทำบุญ
ด้วยการถวายสังกฐานของคนไทยกันค่ะ
คนไทยทุกคนคงคุ้นเคยกับภาพการทำบุญที่วัดตอนเช้า
พระพิสุขสงครองจีวรสีเหลืองส้มนั่งอยู่บนอัศนะ
คอยรับสิ่งของที่ญาติโยมมากมายนำมาถวาย
และอีกสิ่งหนึ่งที่คุ้นตาก็คือถังสังขทาน
ราวยี่สิบปีก่อนเวลานำสังขทานมาถวายพระ
เก็ตที่ใช้ห่อสิ่งของเครื่องใช้เหล่านั้น
จะถูกบรรจุลงในถังขนาดใหญ่และห่อด้วยกระดาษแก้วสีเหลือง
แต่แล้วมันก็ได้เปลี่ยนไปในยุคของไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
มีหลายอย่างที่ได้เปลี่ยนแปลงบางอย่างดูทันสมัยมากขึ้น

แล้วสังขทานเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่สังขทานแนวใหม่ชุดถุงบุญรักโลกค่ะ
เป็นสังขทานแนวใหม่ที่ใช้ประโยชน์ได้ทุกชิ้นส่วนเลย
ตัวผ้าออกแบบมาเพื่อใช้เป็นปลอกใส่หมอนได้
ในชุดถุงบุญนี้ประกอบไปด้วย ปลอกหมอน ผ้าขนหนู แชมพูสมุนไพร สบู่ ผงซักฟอก
น้ำยาล้างจาน ฟองน้ำ ทิชชู่กล่องบุญรักษา ชุดยาบุญรักษา น้ำดื่มบุญรักษา
ไม้ขีดไฟ เทียนมงคล ธูปตะไคร้กันยุง และตะกร้าพร้อมโบค่ะ
อีกหนึ่งแบบมาในลักษณะของถุงสี่เหลี่ยมเป็นถุงรักโลกเช่นเดียวกัน
พกพาง่ายถือไปทำบุญก็สะดวกไม่มีพลาสติกห่อหุ้ม
ของทุกชิ้นพระสงฆ์สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง
และมีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบกำกับติดไว้ทุกชุด
ระบุวันหมดอายุชัดเจนอีกด้วยจ้า
อีกหนึ่งรูปแบบสังขทานที่ไม่อยากให้พลาดก็คือ
สังขทานสไตล์แฮนดเมดสุดเก๋ไก่เข้ายุคเข้าสมัยสุด
เพราะตอนนี้วัสดุจักษานกำลังมาแรงจากร้านมะลิสารบุญ
ซึ่งเป็นร้านที่รวมสินค้าชุดสังขทานสไตล์แฮนด์เมดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

ทั้งชุดสังขทานงานแต่งสุดหวานสำหรับคู่รัก
สังขทานงานบวชที่ให้คุณแม่ได้เลือกสรรอย่างมากมาย
รวมถึงชุดสังขทานสำหรับงานบุญขึ้นบ้านใหม่
หรือทำบุญวันเกิด รับรองว่าสวยเก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอน
อีกหนึ่งแบบก็ทันสมัยไม่แพ้กัน
เพราะสิ่งนั้นคือแก้วน้ำเก็บความร้อนความเย็นนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญยังสามารถออกแบบลวดลายเกี่ยวกับธรรมะได้อีกด้วย
จะเขียนพระธรรมคำสอนลงไปบนแก้ว หรือใส่เป็นรูปวัด รูปพระที่ตนนับถือก็ได้อีกด้วยค่ะ
แหมเก๋สุดๆไปเลย
และสุดท้ายขอบอกว่าเข้ายุคเข้าสมัย สมกับเป็นยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เสียจริงๆ
โดยเฉพาะปีนี้โรคโควิด สิบเก้า ระบาด
ช่วงแรกหลายคนต้องทำงานที่บ้านและต้องเว้นระยะห่างออกจากสังคม
หลากหลายสถานที่ปิดรวมถึงวัดด้วย
เราในฐานะคนไทยก็ต้องการที่พึ่งทางใจค่ะ
แต่ออกจากวัดไม่ได้ก็ต้องส่งสังขทานผ่านแอปพลิเคชันแล้วรับพรจากพระผ่านวิดีโอคอลแทนค่ะ
ใครจะไปคิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้แล้ว
เชื่อหรือไม่ว่าเดี๋ยวนี้ใครอยากจะทำบุญ
ให้วิ่งไปส่งสังขทานให้พระในวัด
จากนั้นเราก็รับพรจากพระผ่านวีดีโอคอลได้ทันที
เมื่อพระอิทธิยาวัฒน์วีรวราวุฒิโชธปัญโย
วัดนิคมประทีบวัดโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ท่านได้เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังผ่านเฟซบุ๊คว่า
นี่เรามาถึงจุดที่สามารถถวายสังขทานโดยไม่ต้องเห็นหน้ากันแล้ว
แล้วพระรับประเคนจากคนมาส่งพร้อมโทรมารับพรผ่านวิดีโอคอล
ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการทำบุญซึ่งทางพระเองก็ยังไม่คุ้นเคย
ขณะที่ฝั่งญาติโยมก็เห็นว่าเป็นความสะดวก
ที่จะไม่ทำให้พลาดในการทำบุญในวาระสำคัญต่างค่ะ
แต่สำหรับมุมมองของผู้ครองผ้าเหลืองล่ะ
จะคิดเห็นเช่นไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
พระมหาภัยวันวรวันโนพระนักคิดนักเขียนแห่งวัดสร้อยทองกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ให้ความเห็นผ่านมุมมองของพระสงฆ์แก่ทีมงานตลอดข่าวมา
ท่านว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ในมุมมองของอาตมาเนี่ยอาตมามองว่ามันก็ต้องดู เวลาและโอกาสนะนะ
ให้มันเหมาะสมทั้งเรื่องของคือใช้ประเด็นเรื่องกาละเทศะด้วย
แต่ถ้ามันเป็นการถวายเกินเวลาล่วงเวลาไปเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องไม่เหมาะสม
คือจริงๆเนี่ยอาตมาอยากให้ คนพุทธเนี่ยใช้วิธีการอย่างเดิมที่เราเคยทำกันนั่นแหละ
คือมาวัดดีกว่ามาเข้าวัดมาวัดแล้วมันได้อะไรหลายอย่าง
นอกจากการแค่ว่าได้บุญอย่างเดียวอย่างที่เราเข้าใจ
ได้มา คุยกับพระได้มาสนทนาธรรมกันได้ฟังธรรมอะไรอย่างนี้
คือทุกวันนี้คนมันเหมือนว่ามันถูกแยกออกห่างกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
ความเป็นสังคมเนี่ยมันมีน้อยลงอาตมาไม่ไม่อยากให้
แม้แต่การทำบุญการเข้าวัดกลายเป็นเรื่องอย่างนั้นหมด

ก็คือเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่มันเป็นเรื่องของความสะดวกสบายเยอะ
อะไรที่มันมันโอนเร็วให้เร็ว
แต่มาว่าบางทีมันก็มันก็เป็นช่องทางที่ทำให้เราประมาทได้เหมือนกัน
เช่นเดี๋ยวนี้ก็มีการทำบุญทางออนไลน์กันมีให้บริจาคอันนั้นอันนี้
ถ้าเราบางทีเรามีแต่ความเมตตาความสงสารเยอะไป
เราไม่ได้พิจารณาให้ดีบางทีเราอาจจะมีความประมาทเลิน
แล้วก็ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แสวงหาผลประโยชน์ในเรื่องพวกนี้ก็ได้
ฉะนั้นก็ระวังให้ดีต้องมีสติให้เยอะๆโดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน
ก็อย่างที่พระท่านบอกล่ะค่ะท่านก็ฝากเตือนมาว่า
ในยุคที่ทุกอย่างรวดเร็วไปหมดแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ดี
เพราะมีมิจฉาชีพเยอะชอบมาหลอกลวงก็อยากให้ใช้สติกันเยอะนะคะ
สาธุ
โอ้สังขทานยุคใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมจริงนะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะทางนู้นเป็นอะไรคะ
พอแล้วค่ะ โอ้น่าจะขอพรสักสิบข้อ
หลายอย่างไปพระท่านให้ไม่ถูกนะคะ
ค่ะไม่ได้ขอค่ะ หลับ ขออะไร ขอหลับปะโถ
เอานี่ทีนี้ผมดูแล้วเนี่ยผมเห็นแล้วมันแปลกตาแปลกใจจริง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เรารับสินรับพรผ่านวีดีโอคอร์ได้แล้วเหรอ
ไง ใครเคยได้ทำแบบนี้บอกกันหน่อยได้ไหม
ส่งไลน์มาก็ได้พูดคุยผ่านเฟซบุ๊คก็ได้แต่จริงเนี่ยเห็นหลายวัดเหมือนกันนะ
อัปเดตข้อมูลผ่านทางเฟซบุ๊กบอกว่าถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถทำบุญผ่านทางออนไลน์
เฉพาะช่วงโควิดอย่างนี้จะได้ไม่ต้องเดินทางออกไปนอกสถานที่กันเยอะ

มิจฉาชีพมันเยอะจริง สำคัญอยู่ที่เจตนาของเรา
ขอให้ทำด้วยความตั้งใจและบริสุทธิ์ใจยังไง